ขอรบธงชาติเรียบร้อยกลับมาติดตามข่าวสารบนโลกโซเชียลกันต่อ
ต้องบอกว่าคลิปที่ตอนนี้แชร์กันอยู่บนโลกโซเชียลเนี่ย เด็ดๆหลายคลิป อ่าฮะ

คลิปแรกเนี่ยเหตุการณ์ที่พ่อค้าร้านลาบเขาโชว์แม่ไม้มวยไทย เรียกได้ว่าใส่หมัดไม่ยั้งเลยนะคะ โอ้
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรไปชมคลิปกันก่อนเลยค่ะ
มานี่ ออกมานี่ ตัวพี่ เด็กมึงขโมยรถมา นี่ บอกมึงไปกี่วันแล้ว ว่าฮะ ได้ครับ มานี่ โอ้มา
นี่คือเหตุการณ์สุดระ
ทึกนะคะกำลังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันในโลกออนไลน์ค่ะ
พ่อค้าร้านลาบลายหนึ่งเขาก็ไล่ตามจับวัยรุ่นชายในร้านเกม
ตอนแรกก็เห็นเข้าไปเดินถ่ายคลิปไปตั้งแต่เข้าไปในร้านเกมเลยนะคะครับ
วัยรุ่นรายนี้ก่อเหตุขโมยรถจักรยานยนต์ค่ะ
โดยพ่อค้าลาบก็ได้ลากตัววัยรุ่นออกมาเคลียร์นอกร้าน
แล้วก็อย่างที่เห็นแล้วก็ที่ชัดเจนกว่าคือได้ยินเสียงนะคะ
หวดหมัดมวยใส่อย่างไม่ยั้งทั้งฟาดแข้งทั้ง ลงหมัด ตีเข่าด้วย
ใช่นะคะวัยรุ่นก็เลยลงไปนอนจุกอยู่กลางถนนค่ะ
คลิปนี้โพสต์โดยผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่ง ระบุข้อความว่า
รถหายไม่ต้องแจ้งความตามหาเหมือนโปเกมอนเลย
พวกโลกสวยไม่เข้าใจหรอก ให้โอกาสให้เอารถมาคืนสองวันแล้ว
แต่ก็ยังท้าทายเขาโพสต์แบบนี้นะคะ
ซึ่งหลังจากที่คลิปนี้ถูกโพสต์ออกไปเนี่ย
ชาวเน็ตก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันจำนวนมากเลยค่ะ
ส่วนหนึ่งก็มองว่าเป็นวิธีจัดการหัวขโมยที่เด็ดขาด
ขณะที่อีกส่วนหนึ่งก็มองว่าพ่อค้าร้านลาบเนี่ย
ควรจะไปแจ้งความแล้วก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจจะดีกว่า

ล่าสุดในคลิปนี้มีผู้เข้าชมกว่า หนึ่งล้านสองแสนครั้งแล้วล่ะค่ะ
ทีมข่าวได้ สอบถามไป ยังพ่อค้าใน คลิป คือ นาย บรรจงพันชัยผมบอกเลยนะ ไอ้ หล่อ
ประกอบอาชีพขายอาหารอยู่ที่ร้านรักลาบเป็ดซิ่งจังหวัดอุดรธานี

เขาบอกว่าชายวัยรุ่นที่ขโมยจักรยานยนต์ไปเนี่ย
จริงแล้วเป็นลูกน้องค่ะ
เป็นลูกน้องที่ร้านเพิ่งทำงานได้ไม่ถึงสองสัปดาห์
คือสาเหตุที่ไปตามมาทำงานด้วยเนี่ย
เพราะว่าทราบมาว่าชีวิตของลูกน้องคนนี้น่าสงสารมาก
แม่ไม่มีพ่อติดสุรา

อีกทางบ้านก็อยู่ไกลจากร้านมากนะคะ

ก็เลยช่วยเหลือด้วยการเช่ารถจักรยานยนต์ให้ขับ
แล้วก็ด้วยความที่ไว้ใจอยากให้มีงานทำนะคะ

ก็เลยให้ทำไปแบบนั้นหวังดีแหละ

อยู่ดีก็ไม่สามารถติดต่อลูกน้องคนนี้ได้ค่ะ

ก็เลยให้คนรู้จักไปตามสืบดู

แล้วก็เคยมีประวัติติดยาเสพติดด้วยนะคะตัวเองก็
ยไปตามหาที่ร้านเกมที่อยู่ไม่ไกลจากร้าน ส่วนสาเหตุที่ลูกน้องไม่ยอมนำรถมาคืนเนี่ยก็อ้างว่าไม่
มีเวลายังไงก็ตาม ก็ เขาบอกว่า
จะไม่เอาเรื่องนะคะไม่ไปแจ้งความ

ซึ่งอาจจะเป็นปัญหาต่อชีวิตในอนาคตด้วย

อบรมแรงไปนิดนึง

ให้ใจไปเยอะคือเหมือนกับว่าสงสาร
อยากที่จะช่วยเหลือให้ชีวิตคุณภาพชีวิตดีขึ้นอะไรอย่างนี้
แล้วก็รู้สึกคิดเองนะอันนี้คิดเอง
เขาอาจจะรู้สึกว่าทำไมทำกับเขาแบบนี้เขาอุตส่าห์ช่วยเหลือหรือเปล่า
ก็เลยอารมณ์ค่อนข้างรุนแรง

ก็เป็นเหตุผลแหละฮะแต่ว่าในเรื่องของการทำร้ายร่างกายอย่างไรก็ตาม
ก็อาจจะมีเรื่องของคดีเข้าไปเกี่ยวข้องตามกฎหมายนะครับ
ผู้ที่เป็นคนลงไม้ลงมือเนี่ยนะคะ
ถ้าใครสนใจก็ลองไปดูกันได้เผื่อจะได้ประเด็นเพิ่มเติมนะคะ